มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบ้างนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีอุบัติเหตุรถขนขยะ
ขับผ่านสี่แยกไปด้วยความเร็วแล้วก็เลยไปพุ่งชนกับรถกระบะอย่างจัง
รถเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าแต่ยังเคราะห์ดีที่คนขับรถกระบะนั้นบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
สี่แยกจุดนี้เนี่ยไม่มีสัญญาณไฟจราจรก็เลยกลายเป็นแยกวัดใจแล้วเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งค่ะ
ไปดูรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกสภาเทศบาลหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ใกล้กันพบรถกระบะสีเทาติดหลังคาพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ประตูฝั่งซ้ายมีร่องรอยถูกชนจนพังเสียหายหลังคาหลุดออกมาจากตัวรถ
ข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
เพราะดีที่นายพรเลิศสิริโชธทวีสุก
อายุ สี่สิบสอง ปีคนขับได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
ก่อนเกิดเหตุนายพรเลิศขับรถมาตามเส้นทางคลองคูเมือง

ก่อนจะพุ่งชนรถของตนเองอย่างจัง
เสียหลักพลิกความหงายท้องล้อชี้ฟ้า
เพราะดีที่คาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้

ชนท้ายรถบรรทุกบนถนนสายบ้านนาแก่งคอย
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนป่าคาอำเภอบ้านนา

ทำให้นายเกียรติศักดิ์กุณราอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่

ที่บวชเป็นพระที่จังหวัดสระบุรี

ที่กำลังลากไปอู่ซ่อมที่คลองสิบสองอย่างจัง

ลานดินรถมันเสียผมก็ลากมาเรื่อย
จะไปคลองสิบสองครับเพราะบริษัทผมอยู่คลองสิบสอง
แล้วรถคันนี้มันมาไง

มองกระจกกันเห็นมอไซค์แล้ว

แล้วเรียกคนขับรถบรรทุกไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ที่จังหวัดชนบุรีกระดูกปฏิเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์ใต้สะพานมอเตอร์เวย์
ถนนชนบุรีบ้านบึงในพื้นที่หมู่สามตะบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรี
ทำให้นางสาวสุภาวินีสุรคันอายุห้าสิบปีพนักงานเก็บเงินค่าผ่านทาง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่กลางถนนกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างออกไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บตกอยู่ในร่องน้ำข้างทาง
โดยมีรถกระบะคู่กรณีจอดอยู่ในสภาพมีร่องรอยความเสียหาย
คนขับรถกระบะอ้างว่าเพิ่งกลับจากซื้อกล้วยและขับรถมาตามถนน
แต่จู่ๆรถจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้ากระชันชิดทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง